ส่วนใครอยากจะตามรอยสิ่งดีๆที่วัดเสนาจังหวัดพิษณุโลกให้ตามมาทางนี้
เพราะวัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
และยังมีพระบรมศาลีริกฐาตุอีกมากมายด้วยค่ะ

บ้านคุณชนะแต่อยู่ที่อำเภอวัดโบดนะคะ

เขาจัดงานประเพณีนามัศกาลส่งน้ำพระบรมศาลีริกฐาตุ
ครบ หนึ่งพันสามร้อย ปี

ปีนี้นายอาทิตย์สุขแจ่มกำนันตำบลท่างาม
เป็นตัวแทนชาวบ้านนะคะในการอัญเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
จากองค์พระบรมธาตุมาใส่ที่เสลี่ยงไม้โบราณเนี่ยค่ะ
จากนั้นก็เวียนรอบโบสถ์ดั้งเดิมจำนวนสามรอบ ครับ
แล้วก็จัดเครื่องสักการะและนางรำรำถวาย
ระหว่างทางก็มีพุทธศาสนิกชนส่งน้ำและสาดน้ำ
ใส่พระบรมศาลีริกฐาตุกันตามประเพณีของชาวบ้าน
เล่าถึงประวัติของวัดแห่งนี้กันเล็กน้อยค่ะ

คาดว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนธวาราวดีอะค่ะ
หรือปีพุทธศักราชหนึ่งพัน
คุณบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยก็พันสามร้อยสามสิบสี่ปีแล้วนะคะ เป็นพันปีอะ
เก่าแก่ยาวนานและวัดนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควร์น้อยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะสมเด็จพระสังฆราชแห่งลังกา
ได้มอบพระบรมศาลีริกฐาตุจำนวนหกร้อยห้าสิบองค์
และมอบต้นศรีมหาโพเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล
จากนั้นก็มีการนำพระบรมศาลีริกธาตุเนี่ยบรรจุเอาไว้ในสถานที่ต่างๆหลายแห่ง
รวมถึงที่วัดเสนาศแห่งนี้ด้วย
วัดเสนาธแห่งนี้มีพระบรมสารีริกธาตุมากถึงสามสิบหกองค์
ก็เก็บไว้ในพระอุโบสถเก่าแก่
ชาวบ้านก็ดูแลรักษาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
ก็เลยมีการจัดงานสืบสารประเพณีส่งน้ำพระบรมศาลีริกฐาตุด้วย
เขาจะจัดแบบนี้ทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าก็เป็นช่วงฤดูร้อน นะ ครับ
ก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องมาจนถึงจวบจนปัจจุบันแล้วมันก็เหมือนกับเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในการส่งน้ำพระกันด้วย
เป็นอีกหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่และมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่น่าสนใจ
มีโอกาสไปพิศนุโลกแวะเวียนกันได้ที่วัดเสนาตำบลท่างามอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ